พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์อิโต้ล่อฟ้ากันหน่อยค่ะ
มีชาวบ้านที่จังหวัดกาลสินเขาออกันไปถ่ายนาตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ปรากฏว่าช่วงสายหน่อยฝนตกฝนฟ้าขนอง
ฟ้าก็แลบ ทั้งห้าคนเข้ามาหลบฝนที่กระท่อมสังกษี
แล้วปรากฏว่ามีคุณลุงหนึ่งในห้าค่ะ
แกไปใช้มีดอิโต้ไปเคาะแผ่นสังกษีที่มันแบบห่างให้ชิดติดกันเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยมันหยด
ปรากฏว่าเกิดประกายไฟเป็นสายล่อฟ้าฟ้าผ่าลงมาเปรี้ยงเลยนะคะ
คุณลุงคนที่ถือมีดอิโต้ได้รับบาดเจ็บสาหัส
หมดสติต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลยางตลาดแบบนี้ค่ะ
ส่วนอีกที่เหลืออีกสี่คนเนี่ยคือรอดปลอดภัยนะคะไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ก็เป็นเรื่องที่เรานำมาเตือนกันเช้านี้ด้วยนะคะ
ถ้าฝนตกฝนฟ้าขนองฟ้าผ่าท่านอย่าไปอยู่ในที่โล่งแจ้งนะคะ
เตือนกันมาตลอดแบบนี้คนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่าคุณลุงสำรวยหวานเอี่ยมค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแรกก่อน
คือโรงพยาบาลยางตลาด
หลังจากนั้นก็นำส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลกาลสินนะคะ
ตอนนี้อาการของคุณลุงยังคงสาหัสนะคะ
นอนพักรักษาตัวยังไม่รู้สึกตัวค่ะ
คือจุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมมันเป็นกระท่อม
และอย่างที่บอกไปคือเป็นกระท่อมตรงจุดนี้แหละกลางนา
คุณสังกษีนึกออกไหมพอเอาอิโต้ซึ่งเป็นเหล็กเนี่ย
ไปฟันไปฟันคือลักษณะคือเขาให้สังกษีมันชิดติดกันอย่างที่บอกไปค่ะ
แล้วมันเกิดประกายไฟเป็นสายล่อฟ้าก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวนี้ขึ้นนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นกระท่อมอยู่ระหว่างรอยต่อตำบลหัวนาคำ
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินกับตำบลศรีศุกร์อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม
ทีนี้นี่ค่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุเราไปถามลูกชายของคนเจ็บ
ชื่อว่านายเวียงสรรหวานเอี่ยมอายุสามสิบเอ็ดปี

เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับพ่อและญาติ
รวมทั้งสิ้นห้าคนมาช่วยกันไถนาตั้งแต่ช่วงเช้าใช่ค่ะ
กระทั่งเวลาผ่านไปสักประมาณสายสิบเอ็ดโมง
พายุฝนฟ้าขนองก็เลยวิ่งเข้ามาในกระท่อม
หลบฝนทุกคนตอนนั้นก็รู้เคยดูข่าวนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าเกิดฟ้าฝนแบบนี้ให้ปิดโทรศัพท์มือถือ
ทุกคนก็ปิดโทรศัพท์มือถือเนื่องจากว่ากลัวอันตรายจากฟ้าผ่านะคะ
ทีนี้นายสำรวยคนเจ็บเห็นว่าหลังคาสังกษีเนี่ย
ถูกลมพัดแรงแล้วก็ขยับออกจากกัน
ก็เลยทำให้น้ำฝนหยดลงมาในที่ที่เขาพักอาศัยกัน
ก็เลยลุกขึ้นไปใช้มีดอิโต้
เคาะแผ่นสังกษีให้ชิดติดกัน
จากนั้นก็เห็นเปลวไฟแสงไฟ
แล้วไม่นานนักค่ะเกิดเสียงฟ้าผ่าดังสนั่น
ทำให้ทั้งห้าคนร่างกระเด็นกระดอนไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ
ฟังเสียงลูกชายคนเจ็บเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังหน่อยค่ะ น่าจะเป็นมีดครับเพราะว่าตัวคนบ่มีอีหยังครับโทรศัพท์อีหยังก็
มีดว่างอยู่ข้างๆครับ ครับมีดอิโต้ฟันใหม่ครับ มีดอิโต้ฟันใหม่บ่ บาดเจ็บตรงไหนบ่ ก็ ตึมลงมากะหงายหลังกับบ่หูสึกตัวหยังเลยครับ บ่หูสึกตัวหยังเลย ครับบ่มีบาดแผลครับ เพิ่นเพิ่นอยู่ห่างกันเอาจากเฮาบ่ครับอยู่ห่างบ่ แค่นี้แค่นี้ครับ
แค่นี้แค่นี้ครับอยู่รวมวงอ้อมวงกันเลยครับ ทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะที่คุณสันเนี่ยหรือว่าคุณเวียงสรร
เล่าให้ฟังว่าอยู่กันแค่นี้แค่นี้ก็คืออยู่กันใกล้เนี่ย
ทำไมทั้งสี่คนไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อยนะคะ
คุณเวียงสรรเชื่อว่าเนี่ยพระองค์นี้แหละค่ะ
เขาห้อยพระนาคปลกหลวงพ่อลายตำบลคันธานราชอำเภอกันทรวิชัยนะคะ
ที่ช่วยปกป้องให้เขารอดพ้นอันตรายจากการถูกฟ้าป่าฟ้าผ่าครั้งนี้อย่างปฏิหาร
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันต้องเป็นบทเรียนนะคะ
ถอดบทเรียนกันผู้อำนวยการโรงพยาบาลยางตลาดบอกว่า
ชาวนาประชาชนถ้าเกิดว่าฝนฟ้าขนองฝนตกฟ้าผ่าแบบนี้
หนึ่งอย่าอยู่ในที่โล่งแล้วถ้าเกิดว่าหาที่หลบฝนกำบังฝนไม่ได้เนี่ย
ให้นอนราบกับพื้นเพื่อไม่ให้ตกเป็นสื่อกลางในการนำประจุไฟฟ้าผ่านได้
แล้วก็เป็นชนวนให้เกิดฟ้าผ่านั่นเองนะคะ